หนุ่มสวนยางเมืองคอนคือนครศรีธรรมราชเดินเข้าสวน

มีทั้งเหมือนซากฟอสซิลเปลือกหินเปลือกหอย

แล้วก็มีหินเหล็กไฟตามความเชื่อด้วยนะครับ
นายอดิเรกจีนนุ่นหนุ่มสวนยางวัยสามสิบเก้าปี
ได้นำก้อนหินทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่
คุณก้อนนี้ใหญ่มากเหมือนกันนะฮะ
เป็นสิบก้อนเลยนะครับที่เชื่อว่าเป็นวัตถุโบราณมาให้ชม
มีทั้งซากฟอสซิลเปลือกหอย
หินที่มีความแวววาวคล้ายกับเพชร
แล้วก็นี่บอกว่าเป็นเหล็กไหลนะครับ
โดยนายอดิเรกเล่าให้ฟังว่าเมื่อเจ็ดเดือนก่อน
ก็คือพรไม้ก็คือโคนไม้ที่มีรากค้ำยันเป็นปีกเป็นภูนะครับ
ส่วนหลุมพอก็เป็นชื่อต้นไม้ที่ภูพรขนาดใหญ่นะครับ

เจอก้อนหินทั้งหมดอยู่บนภูเขา

ห่างจากบ้านในอำเภอทุ่งใหญ่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็เลยนำหินเหล่านี้รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดดี

โดยหินก้อนสีดำดูคล้ายเหล็กไหล
นำเหล็กมาใกล้มันจะดูดติดกัน

ก้อนอื่นมีซากฟอสซิลเปลือกหอยฝังอยู่

ส่องประกายระยิบระยับยิ่งไปส่องกับแสงแดด
ส่องกับแสงไฟนะมันประกายดั่งเพชรเลยนะฮะ

ว่าเป็นหินดึกดำบันหรือไม่
ถ้าเป็นของมีค่าเป็นวัตถุโบราณ
เขาคิดยังไงรู้ไหมคุณเขาจะไม่เก็บเอาไว้เอง
เขาจะขอส่งมอบให้เป็นสมบัติของแผ่นดินต่อไปนะครับ

แต่ตอนนี้อยากให้ทางหน่วยงานเข้ามาตรวจพิสูจน์กันหน่อยนะครับ ค่ะ